หอพักอยู่ติดกับร้านขายยาดองคุณ
โอ้โหแล้วดึกดื่นเที่ยงคืนค่ะ
คือขี้เมาจากซุ้มยาดองเนี่ยนะ
ก็ร้องเพลงแบบไม่ได้เกรงใจกันเลย

จังหวะที่เขากำลังถ่ายคลิปเนี่ย

ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว
ยังมาเปิดเพลงดังอย่างนี้

เป็นอย่างนี้มาตลอดเลย
นี่มันอยู่ใกล้หอพักด้วยนะ

ไม่มีจอดดูเลย
มันควรห้ามกันไหมอะ

จังหวะนะมันแหมเหมือนเป็นเป็นจังหวะ

แต่ตำรวจเขาไม่ได้ยินเขาไม่เห็นหรือเปล่า

นี่แหละเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแถวถนนคุ้มเกล้า
เขตลาดกระบังที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะเขาถ่ายจากมุมหอพัก
แล้วก็ส่งคลิปให้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้โพสต์ร้องเรียน

บอกว่ายิ่งดึกยิ่งดังยิ่งอยู่ติดหอพักก็ควรเกรงใจกันบ้าง
โดยเฉพาะเป็นคืนวันเสาร์ยิ่งเปิดเสียงดัง

และอย่าถามว่าทำไมไม่ย้ายหอล่ะ
คือเธอน่ะอยู่มาก่อนที่เขาจะเปิดร้านยาดองอีก
แล้วเจ้าของหอที่ใจดีแบบนี้มันหายาก
ดังนั้นจะให้เธอย้ายไปจากที่ไหนเธอก็เลยไม่ย้าย
แล้วอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์แบบนี้
บอกว่าไม่มีตังค์หรอกถ้าเกิดจะย้ายหอน่ะ
ก็เลยฝากฝากบอกไทยรัฐทีวีบอกว่าช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางเราเองก็กำลังประสานตำรวจท้องที่
แล้วก็ทางสำนักงานเขตรัฐกระบังให้ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลหน่อย
เพราะว่าเรื่องเสียงดังเรื่องของการขายเหล้าดึกดื่นเนี่ย
คือมันต้องดูเรื่องของพรกรฉุกเฉินด้วย
ในการควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ครับ